ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่ง มูลค่า ห้าพัน บาท
กบ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วห้า

อะไรคะ

ตะกี้หนูพูดว่าอะไรนะคะ ห้าแสน

เพลงแรกนี่ยังไม่ได้เหรอคะ เข้าใจผิดมาตลอดเลย เพลงแรกได้ห้าพัน
พันก่อน เรื่องเงิน

ตอนนี้ก๊อฟผ่านเพลงที่หนึ่งไปแล้ว

ศิลปินคุณโรมศรีธรรมราช
ชื่อก็บอกเลยนะว่ามาจากใต้แน่

ศรีธรรมราชนะครับเพลงนี้คนคิดชื่อเพลง

คนที่แต่งเนื้อเพลงคือคุณประสบโชคมีลาบ

มาถึงเพลงที่สองกันต่อเลย ค่ะ

ก๊อฟพร้อมแล้วทุกท่านพร้อมทางบ้านพร้อม

พอสมควรพอทราบไหมครับเพลงอะไร ยังนึกไม่ออกเลยครับ คุ้นๆอยู่ครับแต่ว่า แค่คุ้นเองเหรอก๊อฟเอ้ย แค่คุ้นแต่ว่ายังมืดมนยังนึกไม่ออกว่ามันคือเพลงอะไรถ้าจะหยุดแต่เพลงนี้ก็จะมีเงิน ห้าพัน บาทนะครับซึ่ง
ผมว่าก๊อฟเขาไม่เอาแน่ก็ต้องลุยต่อยังไงก็ต้องเสี่ยงกัน

อินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทก๊อฟครับ
จะเล่นหรือจะหยุด
ตกลงว่า

ต้องเล่นเท่านั้นถึงจะได้เงินรางวัลเพิ่มขึ้น
เพราะตัวช่วยยังมีอยู่แน่นอน
ตอนนี้คิดให้ดีนะครับว่าอยากจะได้ตัวช่วยอะไร
ก๊อฟจะใช้หรือไม่ใช้

ใช้ครับ
ครั้งนี้เลือกใช้ถามหน่อยค่ะก๊อฟ

ข้ามไปเลยครับแล้วก็ร้องเพลงเก่ง

แผ่นไหนดีครับ แล้วทำไม

คุณแม่ คุณแม่ชูสองนิ้วคุณแม่บอกให้สู้ไม่ใช่แบ่งมือ

ขอให้ได้ดังที่ต้องการ

ตัวช่วยของก๊อฟในเพลงที่๒

เป็นคนที่ดวงดีอยู่เพราะตัวช่วยของก๊อฟคือร้องเพลงเก่งของคุณครับ เห็นไหมเห็นไหมอยู่กับพี่ไม่มีเหงา
เขาเลือกเขาเอง เขาเลือกเขาเองพอใจไหมพอใจกับตัวช่วยนี้
คุณก๊อฟเลือกที่จะใช้สิทธิ์ตัวช่วยของก๊อฟแผ่นที่สอง
ร้องเพลงเก่งของตัวเองเพลงเก่งของก๊อฟคือเพลงอะไรครับ
ออกแนวอ้อนวอนอีกแล้วนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่งหรือเพลงอะไรต้องร้องให้ถูกต้องเหมือนกันนะครับ

เพลงที่สองของก๊อฟถ้าร้องถูกรับไปหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าร้องผิด ห้าพัน
บาทที่มีอยู่เหลือ สองพันห้าร้อย บาท หนูก๊อฟหนูก๊อฟต้องตั้งใจร้องนะคะ เราจะได้อยู่ด้วยกันตรงนี้นานๆนะคะหนูก๊อฟนะคะ ครับผม

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้

เพลงมา

กรุงธนบุรี น้ำนี้ดังไปทั่วถิ่น
สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
เกริกกล้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา
พระศกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร
ธนบุรี ยังมีลูกหนี้คนหนึ่ง
เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวาววอน
แฟนลูกนี่หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร
ตามหาถั่วตรอกซอกซ้อนจากที่นอนไม่หวน มา
น้องไปอยู่ไหน รู้ไหม
ใจพี่จะขาดนั่งรถบนโคราช
ประกาศหวังพบน้องนาง
ขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา
ถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา แล้วตั้งนาน
ธนบุรี
ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากศิลป์
ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน

ย
แม่เพลงนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่ตระการตาเสียจริง
ยิ่งตอนอินโทรขึ้นนี่แบบโอ้โหอย่างก็ รวมพล
บก อลังการจริง อลังการงานสร้าง จริง
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้เป็นเพลงเก่งมีประวัติหรือว่ามีอดีตอะไรกับเพลงนี้
บ่อยที่สุดแล้วครับในเพลงนี้ก็คือเวลา

ก็จะร้องเพลงนี้ด้วยเสมอเลย

มาดูกันสำหรับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ก๊อฟร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สอง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ก๊อฟร้อง ได้

โบโบโบ

ล้าน

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เพลงนี้นะครับก็คือวอนพ่อตากสินของคุณรุ่งสุริยานั่นเอง
เป็นเพลงแรกในชื่อรุ่งสุริยา

ได้รับรางวัลพระพิคเนธทอง
เพลงนี้แต่งโดยคุณพรพนาไพร
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สามกันแล้ว
ก็มีมูลค่าสองหมื่นบาท
แต่ถ้าหยุดตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท

ในเพลงที่สามนี้เหลือ ห้าพัน บาท

มีความเป็นดนตรีไทยเดิมไทยเดิม มีเสียงคล้ายๆระนาดอยู่ด้วยเป็นไงครับก๊อฟ

ยังไม่รู้ว่าจะคำแรกร้องอะไรยังไม่รู้เลย

ฟังพอผ่านมาเคยได้ยินมาบ้าง อินโทร
แต่ว่าร้องจริงจังนี่ยังไม่เคย

ถ้าเลือกที่จะเล่นยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นสองหมื่น
เพราะตอนนี้ตัวช่วยของก๊อฟยังเหลืออยู่อีกสองแผ่นป้ายที่ยังไม่ได้เปิด
ตัดสินใจให้ดีฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท
ก๊อฟครับจะเล่นหรือจะหยุด
ตกลงว่า เล่นครับ
เล่นค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับเลือกที่จะเล่น เพื่อที่จะคว้าสองหมื่นบาทให้ได้ทำความฝันให้เป็นจริง
ตัวช่วยนะสิครับที่จะช่วยก๊อฟได้มีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับบนเวทีแห่งนี้
ตอบว่า ใช่ ใช้ครับ ใช่ค่ะ ถึงตอนนี้ยังนึกเพลงไม่ออก
ยังนึกไม่ออกเลยใช่ไหม ชื่อเพลงยังไม่รู้นะครับ เอาละ

แผ่นที่สี่จะใช่ตัว
เป๊ะปังอลังเวอร์แบบนี้ค่ะนะคะข้ามไป แล้วตอนนี้ก็เท่ากับว่าข้ามเพลงที่สามไปแล้ว ตอนนี้รับแล้วค่ะสองหมื่น ข้ามไปนี้ไปเลย ครับ สองหมื่นบาทครับ มาถึงเพลงที่สี่เพลงนี้แหละครับ ที่ก๊อฟตั้งใจเอาไว้ว่า จะต้องเอาเพลงนี้ให้ได้เพราะเพลงที่สี่นี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท ถ้าเขาทำได้ ค่ะ
จะบรรลุจุดประสงค์ของเขาตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนะครับยังมีตัว
ช่วยที่มีประโยชน์กับเขาเหลือได้อีกหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้อินโทร

นี้นะฮะคงไม่มีใคร ไม่รู้จักเพลงนี้เป็นเพลงที่ดัง
มากเป็นเพลงประกอบละครแต่ก่อนเป็นเพลงประกอบหนังมาก่อนตั้งแต่สมัยคุ ณมิตรชัยบัญชาเป็น พระเอก โอ้โห ผมยัง ตัว เล็กๆอยู่ ยัง ยังไม่ เกิดพี่ยังเล็กๆอยู่เลย ถูกดังมากแล้วก็ นานมากตอนนั้นเรา เกิดหรือยัง เนี่ย
ใช่ไหม ใช่เพราะอินโทรเพลงนี้เนี่ย รู้จักครับ
อมตะนิรันดร์การมากขึ้นอินโทรมาคนอ๋อ

จะเล่นหรือจะหยุด
นครับ เล่นแน่นอน ตัวช่วยจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับหกแผ่นป้ายตอนนี้ใช้ไปแล้ว สอง เหลือ สี่ แผ่นป้าย
อกได้หนึ่งแผ่นป้ายจะใช้

เอาไว้เป็นกำไรชีวิตในเพลงที่ห้า หก เจ็ด
แปด ก็ สิบไป เดี๋ยวให้แม่เป่าหัวหน่อยได้ไหมครับ อะ

นี่ป๊าบ

จนกว่าดนตรีจะหยุดหรือจบเพลงไป

มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมา

รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟาง
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง
มองเห็นบวงสลาง ลอยปริมริมบึง
อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย
ลองเอื้อมมือค่อยก็เอื้อมไม่ถึง
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง
แปลงได้จะบินไปคลึง
เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบา
อมดิน เคล้ากลิ่นไอฝน
วนละคน หอมแก้ม นงคราน
ขลุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านทิวแถวต้นตาล
มนรักเพลงชาวบ้าน
ทุ่งแผ่วมา